เกมรับจำนำ
เกมรับท่านน้ำ

โรงรับจำนำแห่งความหันศาเปิดทำการ
เราสองคนพร้อมบริการความสุขอยู่แล้วจ้า

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ

เพราะว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องนี้กับพี่เอ

พี่เอเนี่ยมีเรื่องรักแรกพบด้วย

และที่ทุกคนจะเจอมาเนี่ยนะบอกว่าไม่ได้ครึ่งพี่หรอก

นี่จะบอกนะว่าหน้าเวทีขนาดจับไมค์ร้องเพลงอยู่เนี่ยก็เจอ
พี่นาเรียกตำรวจเลยนะ เห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะพี่งาหึงโหดแน่นอน
รักเลยพี่เอครับจับมือหน่อยจับปั๊บ
รูดปุ๊บนี่เลสเพชรนี่แหวนเวิร์ดไปเลยวิ่ง

อันนี้เรียกว่าลักลักขโมยนะ
ลักขโมยนะ อ่าเนี่ย เขาถามถึงรักแรกพบไม่ใช่ลักขโมย

อันนี้ที่เราชวนคุยเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ ทำไมเนี่ย
ผู้รับจำนำของเราในวันนี้ค่ะ
เป็นเรื่องรักแรกพบที่เปลี่ยนชีวิตเขาเลย
เรื่องนี้ชื่อว่าสิ่งสุดท้ายที่เธอฝากไว้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ใบสมัครงานของดิฉันค่ะ คุณประนอ
ค่ะ อืม อุ๊ย

คุณประนอมคะพอดีว่าอายุของคุณประนอมอะค่ะ
เกินเกณฑ์ที่เราจะรับแล้วขอโทษด้วยนะคะ
แต่ว่าดิฉันขยันทำงานมากเลยนะคะ
มาเช้ากับดึกทำโอทีวันหยุดไม่ต้อง
สิบบริษัทค่ะ อายุค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไร
นะคะที่สามารถทำได้หมดเลยนะคะ อายุค่ะ อายุค่ะ อายุค่ะ อายุค่ะ อายุค่ะ อายุค่ะ ได้ เอาถ้าอย่างนั้นเนี่ย อ๋อจะขอลากลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้คราวหน้าจะติดต่อกลับไปนะคะ สิ่งสุดท้ายที่เธอฝาก

คุณประนอม คุณประนอม
คุณประนอม คุณประนอมหยุดก่อนคุณประนอม คุณประนอมหยุดก่อนคุณประนอม คุณประนอมหยุดคุณประนอมคุณประนอมคุณประนอม
คุณประนอม คุณจะตามฉันมาทำไมเนี่ย
คุณประนอม คุณประนอม ฉันบอกแล้วไง ว่าถ้ามีโอกาส ฉันจะรีบติดต่อกลับ
แล้วทำไมมันเร็วขนาดนี้
นายฝรั่งอะเขารับคุณเขาทำงานแล้วคุณประนอม

ฉันเนี่ยแก่เกินไปไง
ตอนเนี้ยไม่โกงไม่แก่เกินไปแล้ว รีบตามฉันมา ไม่งั้นนะ ฉันเนี่ยตกงานแน่ เร็วๆ รีบตามมา

เร็วทางนี้ เร็ว
ฮัลโหล
ทักเขาสิพูดว่า hello ฮัลโหล
ฮัลโหล
เขาถามว่าเธอชื่ออะไร

Wow. Oh, wonderful name. เมื่อกี้บอกว่าฉันเนี่ยอายุเกิน

ไม่ต้องห่วงถามให้เก่งอังกฤษ
นี่ เขาบอกอะเขาชอบเธอ

ตั้งแต่คบกันมาไปไหนมาไหนคุณก็อุ้มประนอมไปตลอดเลยอะ

เดี๋ยวเรามากินข้าวกันร้านนี้อร่อย

ประนอม คุณรู้ไหมว่าผมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอคุณเลย
ผมก็เลยตั้งใจเรียนภาษาไทยเพื่อคุณ
ชีวิตของประนอมอะทำไมถึงโชคดีขนาดนี้ ตั้งแต่มีคุณเข้ามา
ผมสัญญานะ ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด แต่ผมมีเรื่องจะบอกคุณ

ผมจะไปดูงานที่ต่างประเทศ

โหหนึ่งเดือนเลย
เวลาคุณไปต่างประเทศอะ คุณก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ

ฮัลโหลมาร์ค คุณกำลังทำอะไรอยู่คะ

ใช่แล้วค่ะ เรากำลังจะมีลูกด้วยกัน

ผมจะรีบกลับไปหาคุณแล้วก็เบบีนะ

ที่เรียกฉันมาในวันนี้มีเรื่องอะไรอะจ๊ะ
ที่ฉันเรียกทุกคนมาในวันนี้

มีเรื่องอะไรเหรอ ทำไมทำหน้าเครียดจัง

คุณมาร์คประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
พี่อีกคนที่ไปด้วยก็ตายแล้วเหมือนกัน

ไหนอะ ไม่อะ
ไม่จริงอะ
สำนักงานใหญ่อะ เขาแจ้งมาบอกเราแบบนี้แหละ
ไม่จริงอะไม่จริง ไม่ ไม่จริงไม่จริง ไม่อะ

เนาะ เหมือนเป็นแบบว่าชีวิตกำลังดีแล้วมันเป็นแบบ เหมือนโลก ถล่มอะ พี่เออคือ ดีอะกันขอเชิญ พี่ยัง อึ้ง เออยัง ช็อกเลยมา คุยกันไหมเบน

ณุโลกค่ะ

จริงเรื่องมันผ่านไปกี่ปีแล้วครับ
ปีเพราะว่าตอนนี้น้องสิบห้า
ค่ะ จ้ะท้องได้สองเดือน ก็ตั้งแต่ท้องเนาะ

ไหมลูก หล่อไหมพ่อเขาหล่อไหม จ้า เล่าบ่อยค่ะ เทพบุตร เทพบุตร

ลูกครึ่งเยอรมันแขกค่ะ นั่นไง ยิ่งหล่อเขาไปอีก
ยิ่งหล่อเข้าไปอีกไอ้นี่ไอ้นี่แม่นมากเลยนะ
วิเคราะห์ผู้ชายนี่เธอแม่นมากเลย
เมาส์กับพี่เอว่าเขาต้องออกแบบเข้มๆ

งงมะวิ่งมาแบบเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว

ใช่เพิ่งไล่เรามาแป๊บๆวิ่งตามทำไมเนี่ย
เดี๋ยวใช้คำว่าไล่เลยเหรอเราก็ตื้ออยู่อะ
ป้าแก่แล้วเขาไม่รับอายุเกิน ยี่สิบเก้า

เราเชิญน้องมากกี้ไปนั่งมากกี้ไปนั่งรอได้ไหมลูก

ก็ใช้เวลาอยู่ไม่ใช่ว่า สองสาม วันเนาะ
ยังไม่ถึงกับขั้นนั่งรถแบบนี้นะถูกไหมฮะ?

คือพี่เดินไม้เท้าคู่สองอัน
คุณพ่อคุณแม่ต้องเท้าความไปสักนิดนึงนะ
พี่ประนอมเนี่ยจริงแล้วเนี่ยแกเกิดมาปกตินะครับถูกไหม
ฉีดยาหน้าขาเยอะโดนเส้นเลยเป็นโปลิโอ
ขาเริ่มรีบลงนี่อายุกี่ขวบ

คงเห็นในความขยันด้วยถูกไหมฮะ
วันนั้นที่เราแต่งงานกันเนาะก็ผ่านไปด้วยดีเนาะ
ชีวิต ดีมีความสุขดี จ้ะ
พอเขาไปทำงานต่างประเทศ
ได้ น้อง สองเดือน เรามีเรามีเบบีเนาะสองเดือนโทรไปบอกเขาปุ๊บเขาดีใจมาก
ดีใจบอกว่าเดี๋ยวฉันกลับไปจะซื้อบ้านให้ อ๋อ

ทางโน้นแจ้งมาว่ารถเบรกแตกตกเขา
ทั้งเขาและเจ้านาย

หลังจากที่ได้ยินคำนั้นมา
มัน สติแตกแล้วก็ แบบ
นี่ขนาดเวลามันผ่านไปแล้วนะ ใช่
คิดแต่ว่าตัวเราก็เป็นแบบนี้
แล้วเราท้องเราจะเอาอะไรกิน
เราจะทำงานแบบไหนเราจะเดินได้ยังไง
ปรึกษาหมอ ขอเอาลูกออก
จริงเหรอ ใช่
เดี๋ยวอันนี้ไอ้ตัวเล็กรู้ใช่ไหมครับรู้รู้เราก็เล่า

หมอก็เข้าใจเนอะหมอก็เลยบอก
โอเค คุณประนอมถึงคิวแล้วค่ะ ค่ะ
ก็พอไปนั่งปุ๊บหมอเตรียมยาเตรียมอุปกรณ์
ลุกพึดคว้าไม้เท้าเดินออกเลย
ไม่ทำแล้วหมออะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
จะเลี้ยงเองลูกอะอย่างนี้
ก็เลยออกมาก็มีเขา
แล้วก็มีความสุขมาก

ลำบากนะเพราะว่าเราต้องไปทำงาน

แล้วเราก็จะมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
เอาวินแชร์ขึ้น แล้วขับรถไป อืม ค่ะ

หมอบอกสงสัยแฝดใหญ่
เกิน ใหญ่มาก พ่อ

ใหญ่อยู่นะ เอ่ อ ใช

แกก็กินเก่งตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะ แก

กี้ลูกจริงแล้วเนี่ยอันนี้เคืองแม่โกรธแม่ไหม

เพราะเขารักเราเขาดูแลเราได้
แม่ไม่เคยบ่นเหนื่อยให้ได้ยินเลย

ได้ยินแม่บ่นคนเดียวว่าเออวันนี้เหนื่อยจังหนูก็จะเดินไปแบบเออแม่ไม่เหนื่อยแล้วนะ

จนแม่บอกอืมแม่สู้ได้ละก็จะแบบอืม อ๋อลูกน่ารักค่ะพี่ขนอม หนู ชื่น ใจ โชคดี จัง
ยิ่งตอนที่พี่ป่วยแย่พี่ก็ได้เขาแหละ
คอยหยอดน้ำให้

พี่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อ่า

เนี่ยตอนนี้คือเป็นอยู่

ค่ะ

เรามองไม่รู้เลยนะว่าแกป่วยนะ

ลูกเอาสำลีชุบน้ำหยอดปากเช็ดปาก
เหรอ ใช่พี่รักษาอยู่สามปีแล้ว อืม อืม

พี่คิดว่า มะเร็งมึงถึงมาที่หลัง

ตอนที่ได้ข่าวว่าแม่ป่วยหนูรู้สึกยังไงบ้างลูก
ตอนนั้นนึกอย่างเดียวคืออะไรที่แบบช่วยแม่ได้

ทั้งแบบแม่ไม่ต้องท้อนะ
ก็แค่มะเร็งมันไม่ได้มายิงสักหน่อย
เล็งเฉยๆหลบเอาก็ได้

แล้วลูกก็มีโรคประจำตัวคือเป็นโรคหัวใจ
ใช่ หมอบอกว่าต้องปะแล้วอุด
ก็คือเอาแม่ไปไปตรวจเซลล์
ว่าเคมีของแม่กับลูกเข้ากันได้ไหม
แล้วก็เอาเข็มยาวเข็มแค่นี้

เดี๋ยวเซลล์มันจะตาย

ใช่อยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย น้ำหูน้ำตาก็เขาให้เลือกแล้วไง โอ้ยแม่ใจเด็ดมากอะ
ระหว่างปล่อยให้ลูกตายกับเรา เจ็บ อืมจะแม่ เราเป็นแม่เนอะ
ช่วงนี้ เจาะ เอา เซลล์ เซลล์กับเนื้อหัวใจที่ปาดเอาหัวใจคือเหมือนบอกว่า เอาอะไร ไป เนื้อ หัวใจ
แบ่งเอาหัวใจแม่ไปครึ่งหนึ่ง เพื่อเอา ไปตัดของลูกออกให้ ลูก ให้แปะ
แล้วก็แปะเย็บแล้วก็อุด
ตอนนี้แปลว่าหัวใจแม่ก็อยู่ที่ลูก ใช่

บางทีคิดถึงพ่อแบบแม่แม่หนูคิดถึงพ่อแม่ก็บอก
อันนั้นเห็นดาวตรงนั้นไหมอะเห็นนั่นแหละลูกดวงตาพ่อนะ

หนูก็จะแงนหน้าไปจ้องบางทีหนูเหนื่อยๆหนูก็บอก
พ่อหนูเหนื่อยจังกอดหนูหน่อยได้ไหม

ลมก็พัดมาแบบหนูก็รักพ่อนะ

หนูเป็นตัวแทนพ่อเองหนูดูแลแม่ได้

ผมขออนุญาตได้ไหมครับ

พ่อต้องภูมิใจในตัวหนูมากๆ
ใจ เนาะ

มาตรงนี้แบบฟึดฟัดฟึดฟัดกันไปหมดแล้วอะ

ขายเล่ไปตามหมู่บ้าน

ลูกก็จะลุกมา ตีห้าจ้ะตัวนู้น

แม่ก็แต่งตัวเตรียมขึ้นขับ

แล้วน้องกี้ก็จะอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน อ่า

อยากได้ไปเป็นทุนให้ลูก

ของที่แม่ประนอมนำมา
จำนำกับทางรายการวันนี้คือ

ที่อยู่กับแม่ประนอมมาเป็นเวลานับสิบปี
เรียกว่าตั้งตัวได้ส่งลูกสาวเรียนได้

เป็นของรักของหวงที่ซ่อมแล้ว
ซ่อมอีกจนมีสภาพอย่างที่เห็น
แต่วันนี้คุณแม่ประนอมจำใจจะต้องเอามาจำนำ
เพราะอยากต่อเงินเป็นทุนการศึกษา
ให้กับลูกสาวคนสวยคนนี้ล่ะครับ
และนี่ก็คือตู้ขายลูกชิ้น
จะบอกว่าตอนที่เอามาตั้งให้เราเนี่ย เออ

ซื้อเมื่อ สิบสอง ปีอะมัน

อันนี้เลยถ้าไม่มีอันนี้นะลำบากนะ
คุณแต่ดูสภาพการใช้งานเนี่ย
ถ้าเป็นคนก็คือดามเฝือกไปเยอะมากเลยนะ
ข้าวเฝือกไว้เยอะมากนะแก
พี่เบน เคาะกระเทอะหักเหิกอะไรเต็ม

อ๋อเหรอ อะคุณขยกปุ๊บเพล

ขออีกทีทำท่าแผลพี่ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะ แผลแผลแผล ไม่ได้สิ มัน มัน

ตู้ลูกชิ้นถึงจะเก่าแต่ก็หาเงินได้เยอะ

มันก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่

ลูกชิ้นน่ะเออพี่เอามาไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะ

พี่ช่วยอยู่ที่ หกร้อย บาทค่ะ

ค่อนข้างที่จะดูที่ใช้มานานแล้วครับ

เพราะว่าไม่มั่นใจเลยว่าถ้าได้ไปแล้วเนี่ย
จะต้องเอาไปซ่อมต่อหรืออะไรหรือเปล่าครับ
ใจดีเจ๊ให้ไปหนึ่งพันเลยจ้า
เจ๊ใจดี
อะ เออ

เจ๊ขายอยู่ไหนจะไปอุดหนุนเจ๊

ราคามหาชนนะคะอยู่ที่
ที่
บาทค่ะ

พี่เอเขาให้ไม่ได้เขาดูหน้า เขาดูหน้าดู ใช่
มารายการเราทั้งทีเนี่ยไม่ได้หรอก

คุณผู้ชมครับแล้วนี่ก็คือของรักของห่วงนะฮะ

เลี้ยงทั้งตัวเองเลี้ยงทั้งลูกมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ
แต่วันนี้นะฮะนำมาจำนำกับทางรายการ
และราคาจำนำในวันนี้ก็คือ

อยู่ที่ ห้าพันบาท

ไม่ได้หรอกมารายการเราแล้วเราหน้าใหญ่
ถ้าเกิดว่าพี่ประนอมพอใจนะฮะ

ก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย
พันบาท โอ้ยเดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันดีกว่า

เดี๋ยวค่ะ

หยุดนะไอ้โจรใจสาม
ให้กินฟรีแล้วมึงยังปล้น

โดนทิ่มไส้แตกทิ่มไส้แตก

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามถ่ายของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ

ของที่เอามาจำนำคือตู้ขายลูกชิ้นนะคะ
ซึ่งก็ไม่อยากจะมาให้พวกเราเลย
เราก็อยากจะอวยพรให้พี่ถ่ายของกลับไปได้เร็วๆนะคะ

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งครับ
ทีมงานบอกว่าเขาเคยโดนปล้นนะ
โอ้ ที่ไหนโดนพ่นที่ไหน
โดนป้นระหว่างทางไปขายของ

แล้วทีนี้ก็ไปเจอตามทางเนาะ

หมายถึงปล้นเอาลูกชิ้นหรือปล้นตังค์ ปล้นตัง
ปล้นตังเรา แล้วเขากินลูกชิ้นเราด้วย ใช่
กินหมดเลยค่ะ รถเขา ขี่ ผ่านไปผ่านมาเขานึกว่าเป็นลูกค้าธรรมดา เอ้า ซาเล้งรถ ล่น
พอมีดอยู่ตรงกับเอวเราแล้วอีกสองคนก็ยืนบังทางนี้
อีกคนนึงก็มีดจี้อยู่พอมันใจเย็นมันบอกโอ๊ยเขาวิ่งหนีเราไม่ได้หรอก
เขาพิการไงก็ตายสถานเดียวแหละวิ่งเงาว่างั้น ก็เลยติดเครื่องรถได้ก็
บิดเลยข้าวของก็เลยหล่นกระเด็นกระดอน
ทำถูกแล้วนะครับยังไงต้องห่วงชีวิตไว้ก่อนนะ
บางคนยื้อเอาไว้กลัวจะหมดเงินหมดทองแต่เหมือนเรื่องลิเก

เกกว่าที่จะปล้นกันได้ร้องกันอีกนะ

มาคิดเหยียดยามสตรี
ให้กินฟรีแล้วมึงยังปล้น

พอไปได้แล้วด่ามันซ้ำไอ้โจรห้าร้อย
หาครัวเมื่อกินกูหมดเลยกูจะเอาตรงไหนเนี่ย
นะครับคำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า
โจรห้าร้อยที่มาของคำว่าห้าร้อยหมายถึงอะไร

ข้อสองจำนวนค่าหัว

เคย ได้ยิน แต่ไม่รู้ ความหมาย ห้าร้อยแต่เรา ไม่รู้

คิดว่าเขาด่าแค่ให้มันเจ็บ

แค่ด่าให้มันเจ็บๆเฉยๆ

ขอตอบค่ะจำนวนค่าหัวค่ะ

ข้อสองจำนวนค่าหัวค่ะ

ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ว่าโจรห้าร้อยมีที่มายังไง
แล้วห้าร้อยจะหมายถึงจำนวนอะไร
มาฟังเฉลยกันเลยครับ
ผิดครับ
ว่าโจรห้าร้อยเนี่ยนะครับเดิมเป็นคำเปรียบเทียบว่าโจรจำนวนมาก
โดยสำนวนโจรห้าร้อยเนี่ย
ที่กล่าวถึงเดียรถีจำนวนห้าร้อยคน

ทำให้เหล่าเดรฐีจำนวนมากเนี่ย
หันไปบวชในพระพุทธศาสนา
ทำให้โจรกลับใจนั่นแหละ โจรกลับใจโจรเลยไม่ชอบ
ใช่ ต่อมาก็คือเราใช้คำว่าโจร ห้าร้อย

แต่ถ้าหากตัดคำว่าโจรออกไปนะ
เหลือแค่ห้าร้อยก็หมายถึงคนเกเร

สบายๆตอบคำถามหนึ่งข้อนะคะ ยังตอบไม่ถูกเนาะ

มาเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองครับ

นอมตอนที่แม่คบกับพ่อมาร์คเนี่ย
เขาเคยบอกไหมว่าเดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปเยอรมัน

น้องที่นู่นจะได้สองสัญชาติ ใน
คือที่เยอรมันเขาก็มีประเพณีเกี่ยวกับการแต่งงานนะ
โดยเฉพาะเพื่อนๆของบ่าวสาว

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
ประเพณีการแต่งงานของชาวเยอรมัน
เพื่อนเบาสาวนิยมทำสิ่งใดกับคู่เบาสาว
ข้อหนึ่งเครื่องจานให้เก็บกวาด
ข้อสองสาดแป้งใส่ก่อนไปปาร์ตี้

แล้วคุณแม่ประนอมแกจะรู้ไหมเนี่ย

พี่มาร์คสามีอาจจะเคยเล่าให้ฟังอยู่บ้าง
เอาแล้ว ช่วงหน้า

ของคุณแม่ประนอมกันต่อครับ

อย่างบ้านพี่เอเนี่ย รับรองหัวกระไดไม่แห้ง

โดยเฉพาะวันนี้ก็ต้องเช็ดแล้วเพราะว่า

เกมรับจำนำ

แม่ค้าขายลูกชิ้นจากเมืองสองแควพิศนุโลก
ที่เอาตู้ขายลูกชิ้นมาจำนำเพื่อทุนการศึกษาลูก
และพี่เอก็ใจปั้มให้เงินจำนำไปก่อนเลย

แล้วจะถ่ายตู้ขายลูกชิ้นกลับบ้านได้หรือไม่

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
ประเพณีการแต่งงานของชาวเยอรมัน
เพื่อนเบาสาวนิยมทำสิ่งใดกับคู่เบาสาว
ข้อหนึ่งเครื่องจานให้เก็บกวาด
ข้อสองสาดแป้งใส่ก่อนไปปาร์ตี้

แม่งเพื่ออะไร แกจะเข้างานฉันเหรอ ฉันอุตส่าห์แต่งหน้ามานะแกเนี่ยไม่ได้โอ้น่า

ก็ไม่รู้ ถ้าโดยอย่างบ้านเราปาก

จริง อะไรดี ตามใจแม่เลย

พ่อบอกว่าวิธีการแต่งงานของเยอรมัน
จะแปลกกับคนไทยเยอะมาก
เขาจะชอบ อะไรที่มัน รุนแรง อ๋อ
หรือให้คนในแขกในงานตกใจ
เพราะฉะนั้นขอตอบ
เครื่องจานให้เก็บกวาดค่ะ
เออตอบข้อหนึ่งนะคะเคว้งจานให้เก็บกวาดค่ะ

แต่จะถูกต้องหรือไม่ต้องมาลุ้นกันละ
ขอให้ถูกนะคะ ถูกครับ แต่ว่า
แต่ว่าจะบอกนะว่าประเทศเยอรมันนะครับ

เพื่อนบ่าวสาวเนี่ยนะครับจะมารวมตัวกัน
หน้าบ้านเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยแล้วก็จะมีจานนะครับเครื่องปลากัน
ปลาให้กระจัดกระจายมากที่สุดยิ่งดีนะ
คู่บ่าวสาวก็จะต้องช่วยกันทำความสะอาด
เชื่อกันว่าหนึ่งก็คือจะรักกันช่วยกัน แล้วก็ถือว่าปัดเอาเอ่อมีความโชคดีเข้ามา
ดีใจด้วยนะคุณค่ะคุณค่ะคุณ
ตอบคำถามไถ่ของสองข้อนะคะ ตอบถูกหนึ่งข้อรับไปเลย

แต่ตอนนี้ของเนี่ยที่จำนำเนี่ยยังอยู่กับเราเลย
ไม่ได้นะมันเออมันเหลืออีกแค่สองข้อนะเบ้นเนาะนะ
ถ้าเกิดว่าตอบถูกอีกหนึ่งข้อก็จะได้ถ่ายของคืนไปด้วย
คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ

อนาคตหนูสำคัญที่สุดแล้ว นี่

เขาบอกว่าสำนวนนี้นะหัวกระไดไม่แห้ง
เขานิยมใช้ใน บ้าน ที่มีลูกสวยๆบ้านที่ มี

โดยเฉพาะวันนี้ก็ต้องเช็ดแล้วเพราะว่า

ไม่ใช่แล้ว

มีลูกสาวด้วยเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็เหมือนกันแน่
อย่ามาว่าพี่เลย เดี๋ยวไป ดูฮะทำมา เป็น
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
สำนวนหัวกระดายไม่แห้ง
หัวกระดายไม่แห้งเพราะอะไร

ข้อสองน้ำล้างเท้า
อเอาละ

น้ำล้างเท้านี่โบราณมากบ้านพี่ยังใช้อยู่

ถ้าน้ำลายน้ำลายเราคงไม่ไปนั่ง

ข้อสองค่ะน้ำล้างเท้าค่ะ
ข้อสองน้ำล้างเท้าค่ะ

หากตอบถูกข้อนี้ก็จะถ่ายตู้ลูกชิ้นกลับบ้านได้ทันที
แต่ถ้าพลาดก็ต้องไปวัดดวงกันที่ข้อสุดท้ายเลยครับ
ใจคอชักไม่ค่อยดี
จะสำเร็จหรือไม่พี่เอเท่านั้นครับที่จะให้คำตอบ
ตอบถูกหรือเปล่า ถูกครับ
นะ
กระดายไม่แห้งเป็นสำนวนที่ได้มาจากสมัยโบราณ
เขานิยมวางตุ่มน้ำไว้ตรงข้างบันไดเรือนเนอะ

น้ำที่ติดเท้าแขกขึ้นไป
จะทำให้มีรอยเปียกไปถึงหัวกระไดหรือหัวบันได
จึงเป็นสำนวนว่าหัวกระไดไม่แห้งเลยอ่า นั่นกลับอีนี่มาอีกแล้วนั่นกลับ

ตอบคำถาม สาม ข้อ ตอบถูก สอง ข้อนะคะ ได้เงินสะสมไป
หนึ่งหมื่นบาท และที่สำคัญนะครับไถ่ของสำเร็จ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่นะครับ
ได้ยินมาว่าแม่กับน้องชอบดูดาวเหรอลูก

แต่พี่จะดูตลอดเลยเวลาที่พี่จะไปซื้อของเนี่ย
พี่จะไปดูเลยว่าเขาดาวน้อยหรือว่าดาวมาก

เขาไปดูดาวคิดถึงพ่อกันอะไรอะเราอะ เออ

ดาวไถดาวลูกไก่ อะดังๆ
รู้จักดาวลูกไก่ เออ เอาละ
กลุ่มดาวนี้เขามีตำนานเล่ากันนะ
มีตายายคู่หนึ่งอาศัยอยู่ในป่าค่ะ
แล้วก็เลี้ยงแม่ไก่กับลูกไก่เจ็ดตัวเอาไว้
แต่แล้ววันหนึ่งก็มีเหตุทำให้ตายายต้องฆ่าแม่ไก่
ซึ่งมันคือคำถามนะฮะ
คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
ตำนานดาวลูกไก่ตายายจะฆ่าแม่ไก่เพราะอะไร
ข้อหนึ่งความอดหยาก
ข้อสองทำบุญถวายพระ
อันนี้พี่ฟังเพลงพรพิรมบ่อย เออ

เพราะว่าตอนพ่อยังอยู่ยังไม่เสีย
พ่อชอบร้องแล้วก็บรรยายให้ฟัง

เพราะว่าตายายไม่มีกับข้าว

เพื่อทำอาหารในมื้อเช้า
เขาก็เลยเอามาแต่งเป็นเพลง
ตอบมาแล้วนะคะข้อสองทำบุญถวายพระค่ะ

ตำนานดาวลูกไก่ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงคุ้นหูกันอยู่บ้าง
แล้วคำตอบของแม่ประนอมจะถูกต้องและตรงใจคุณผู้ชมหรือไม่

ขอให้ถูกนะคะ

เย้
บุญถวายพระพระทุดงท่านไปปักกรด
ตากับยายเห็นเข้าบอกว่าพระมาปรากฏเนี่ย

ฟักแฟงแตงกวาเราก็ตายหมดเลย

หันไปเห็นแม่ไก่ดีกว่าเดี๋ยวเชื่อดแม่ไก่แล้วแกงนะฮะ

แม่ไก่ก็เลยไปสั่งเสียลูกว่าเดี๋ยวดูนะลูก
มาเถอะลูกมาซุกอกให้แม่ได้กกก่อนตาย
แม่ขอกกเป็นครั้งสุดท้ายแม่ต้องตายตอนเช้า

แม่เราตายไม่เอาหนูจะไปอยู่กับแม่

ด้วยอานิสงส์ใจประเสริฐ
ลูกไก่ไปเกิดเป็นดาว
เหตุผลที่เราฟังเพลงมาตั้งแต่เด็ก
ก็เลยทำให้เราตอบถูกข้อนี้ด้วยนะคะ

มีเงินสะสม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ไถ่ของสำเร็จ

แต่ถ้าสามารถเล่นเกมในช่วงตั๋วจำนำโชคได้สำเร็จ
จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะเพิ่มเป็นอีกเท่าตัว
เป็น สามหมื่น บาททันที
ไปดูกติกากันก่อนเลยค่ะว่าวันนี้จะเป็นเกมอะไรค่ะ

ตัวจำนำในวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
แม่นาค วางบอล
เราจะให้ผู้จำนำสวมบทแม่นาคแขนยาว
โดยใช้ไม้ตักลูกปิงปองลำเลียงลูกปิงปอง
ไปวางบนปากขวดจำนวนสี่ขวด
ให้สำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
เหยียดแขนให้สุดทำใจให้นิ่งเข้าไว้
เรารอเบิ้ลเงินรางวัลให้อยู่
พี่ว่าเกมนี้อาศัยสมาธิเท่านั้นเลย
ถ้าทำได้นั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จ
ขอให้พี่นอมโชคดีนะครับพร้อมไหมจ๊ะ

เย็นเย็น ค่อยๆนิดเดียวนิดเดียว ทำไมเอา

ทำใจเย็นค่อยๆวาง

ยังได้อยู่ไม่ต้องรีบใจเย็นๆใจเย็นๆ

แบบเมื่อกี้เลยนะ ค่อยๆ

แม่จ๋าใจเย็นๆค่อยๆวาง

นิดเดียว
อีกลูกเดียวจ้ะแม่

เย็นนะใจเย็น ช้าเลยอันนี้

ใจเย็นๆค่อยๆ

สมาธิดีนะครับค่อยค่อยๆครับมาแล้วครับ
ค่อยๆวางนะแม่ ค่อยๆ ครับค่อยๆวางดีๆนิด นึง

ยืนเฉยๆแล้วเหนื่อยเหมือนไม่ได้หายใจเลยอะ

มันเหมือนหนู การการ หายใจ เหมือน กัน

นาทีนะครับมาลุ้นว่าแม่นอมทำได้หรือไม่ได้ครับ
วันนี้ทำเต็มที่แล้วครับเพื่อทุนการศึกษาของน้องมากกี้
แล้วเงินทุนก้อนนี้จะได้ไปเท่าไหร่
คุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยกัน

วินาที โอ้ย

วันนี้นะคะทำสำเร็จนะคะรับเงินเพิ่มนะ
จากเมื่อกี้นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็น สามหมื่น บาท

ถ่ายของสำเร็จ

วันนี้นะคะ ชาวจำนำทางบ้านของเราจะเป็นใคร

ในวันนี้เราขอไถ่ของให้กับ
คุณระวิวรสาวโรงงานจากจังหวัดสกลนคร
ที่ต้องนำแหวนคู่ใจไปจำนำ
เพราะต้องนำเงินมาส่งค่างวดรถยนต์

และเป็นกำลังใจให้กับคุณระวิวร
สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้นะครับ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้

หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับทางรายการเราก็ได้นะครับ
แล้วก็รับเงินจำนำราคาสุดพิเศษแบบนี้ได้เสมอครับ

เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็น

แล้วกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สดีค่ะ
รับสมัครคนดูแลสุนัข

คือห้ามเดินลงไปที่ชั้นสองในเวลากลางคืน

ข้างล่างมันมีอะไรวะ

เพราะฉะนั้นเองต้องอยู่ที่นี่

พอเขาจับได้ปุ๊บซ้อมเราและน้อง

ตีไม้หักสองท่อนแล้วชี้หน้าด้วย
กูเห็นได้ ของที่เอามาจำนำกับรายการเราในวันนี้คือ

พี่น้ำเงินทำได้หรือไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ